วันนี้ข่าวนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
ก็คลิปโหดภาพคลิปเหตุการณ์ขณะคนร้าย

ขออภัยเขาใช้คำนี้เลยกระทืบนักเรียน
โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งย่านพระขนง
แขนซ้ายหวิดขาดแล้วก็ฟันรถจักรยานยนต์
จนเสียหายคลิปนี้แหละครับคุณผู้ชม
เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ไว้ไว้หน้าร้านจุดเกิดเหตุ
คือเด็กนักเรียนเขาขับรถจักรยานยนต์มา
ซ้อนท้ายกันมาตามปกติตามที่เขาเล่าให้ฟัง

จากนั้นก็มีกลุ่มคนร้ายขับ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมานะครับ
พวกเด็กนักเรียนเขาพยายามที่จะวิ่งหลบหนีไป
แต่ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเนี่ย
ใช้มีดฟันแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย
กระทืบเข้าไปเตะเข้าไปตรงนี้นะครับ
กลายเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กได้รับบาด

บอกโอ้โหต้นแขนซ้ายถูกฟันหวิดขาด
โอ้โหแล้วมีดคือมีดยาวมากนะครับ
เป็นมีดสปาต้าที่เอามาทำร้ายร่างกายกัน
เรื่องนี้มีความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ
ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

เพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
บริเวณหน้าปากซอยสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเจ็ด
โดยผู้ปกครองได้พาเด็กนักเรียนมัธยมที่ถูกทำร้าย
ให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนครบาลพระขนง
แต่ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลใด
บอกว่าขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่จะนำผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คือคุณแม่และผู้ปกครองไม่เปิดเผยเรื่องราวนะฮะ

ให้ถามตำรวจรอตำรวจในการสืบสวนสอบสวน
ส่วนทางด้านของพันธ์ตำรวจโทนัทพิพัฒน์สวัสดิ์รองผู้บังกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน
เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
เป็นชายอายุ สิบเก้า ปีพักอาศัยอยู่ย่านอ่อนนุษย์
แล้วก็ได้ลาออกจากสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งมาประมาณหกเดือนแล้ว
จากการสอบสวนนักเรียนที่บาดเจ็บก็ทราบว่าขณะนั้น
ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนนักเรียนเพื่อจะไปโรงเรียนตามปกติ
และมีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็ตามมาตลอดนะ
คือไม่ได้ตามมาแค่เขาก็สังเกตดูเด็กนักเรียนบอกสังเกตดูแล้ว
เห็นขี่ตามมาตลอดเส้นทางเลย
น่าจะมีอะไรผิดปกติแล้ว

กลุ่มนักเรียนเองก็เลยรีบขี่หลบหนี
กระทั่งมาถึงปากซอยอ่อนนุษย์เจ็ดทับหนึ่งเนี่ยนะครับ

แล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ของนักเรียนจนล้มลง
และคนซ้อนท้ายของรถจักรยานยนต์คันนั้นที่ขับตามมา
ก็ใช้มีดฟันแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย

ก่อนจะวิ่งขึ้นซ้อนท้ายรถหลบหนีไป
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องของสถาบัน
หรืออาจจะเกิดจากปัญหาคำเหม็นกันเอง

ผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจน
ภาพจากกล้องวงจรปิดไม่มีเสียงนะได้แต่ภาพ